แต่เมื่อวานครับที่ถือว่าน่าเสียดายมากนะครับก็คือเจ้าบิวภูริพลบุญสอน
นะครับเอาจริงเนี่ยเขาคือความหวังกับการวิ่งระยะสั้นของทัพกรีธาไทยทั้งหมดนะครับ
เมตร สองร้อย เมตร สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร
แล้วก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมแบบที่นักวิ่งไทยในระยะสั้นของผู้ชายไม่เคยมีมาก่อนนะครับ
และจะเป็นคนแรกที่มีโอกาสวิ่งหนึ่งร้อยเมตรในเวลาที่ไม่เกินสิบวินาทีนะครับ
แต่สุดท้ายในซีเกมที่คิดว่าจะเป็นคล้ายเวทีพูดตามตรงนะครับ
เวทีวอร์มของเขาแหละเพราะว่าเท่าที่เห็นในรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับ
ในช่วงปลายประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ยเขาก็ค่อยๆสโลดาวน์ตัวเองลงแล้วล่ะครับ
แต่พอมาแข่งขันในรอบชิงของสองร้อยเมตรเกิดอาการบาดเจ็บ
และทำให้ทุกเหรียญหลังจากนี้ของภูริพลปิดฉากในซีเกมนะครับ
ไปตามรายงานได้จากคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลครับ
ถือเป็นความโชคร้ายของเทพพิวภูริพลบุญสอนนะครับ
หลังจากที่เจ้าตัวนั้นเกิดมีอาการบาดเจ็บในจังหวะสปรินต์นะครับ
ในกรีฑาวิ่ง สองร้อย เมตรชายพลาดโอกาสป้องกันแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายครับ
กรีฑาแข่งขันวันแรกไฮไลท์อยู่ที่วิ่ง สองร้อย เมตรชาย
ไทยมีเทพบิวภูริพลบุญสอนแชมป์เก่า ส่วนอีกคนคือต้าสราชดับบัง
การแข่งขันเกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อเทพบิวความหวังของไทย
เกิดอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อกระตุกในช่วง ห้าสิบ เมตรสุดท้าย
ทำให้เจ้าตัวล้มลงไปนอนกับพื้น
ส่วนสรอัตดาบังวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก

รีบวิ่งกลับไปดูอาการของภูริพลทันที
ทั้งสองคนนี้มีความผูกพันเป็นอย่างมาก

และใช้ชีวิตร่วมกันมาตลอดหลายปี

ตั้งใจกระชากเพื่อที่จะแซง
อาการบาดเจ็บเบื้องต้นต้องพักหนึ่งเดือน
ไม่ทันรายการที่เหลือในซีเกมแล้ว
การแมตช์หน้าไหมก็คิดว่าทันครับเพราะว่ามันไม่รุนแรงอะไรขนาดนั้น แต่ก็ต้องแบบรอไปเอ็กซเรย์อีกทีนึงว่ามันเป็นแบบเลเวลไหนครับใช่ ก็อยากขอบคุณพี่ต้าที่แบบมาคอย เพราะเราตัวเราแบบตัวเราติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับเพราะว่าพักด้วยกันอะไรไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากขอบคุณครับที่ คอยเป็นห่วงคอยดูแลอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากจะขอให้พี่ต้าแบบว่าเหลือรายการอีกสองรายการคือสี่คูณร้อยกับ

ได้ครับผมเพื่อทีมไทยครับ อาการบาดเจ็บของเจ้าบิวทำให้หมดสิทธิ์ลงป้องกันแชมป์ในสองอีเวนต์
คือวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย และวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย
ถือเป็นปัญหาใหญ่ของสมาคมกรีธา
โดย หนึ่งร้อย เมตรมีสราชดาบบังยืนอยู่แล้ว
ส่วนอีกคนต้องรอการพิจารณาของสมาคม
เช่นเดียวกับวิ่งผลัดสี่คูณร้อย
ต้องหาคนมาทำหน้าที่แทนบิว
เบื้องต้นมีสองรมกฎที่อยู่ในข่าย
ได้แก่มูฮามะสาและและบัณฑิตช่วงชายะ
สมาคมกรีธาจะมีการตัดสินใจกันอีกครั้ง

ว่าจะให้ใครทำหน้าที่วิ่งไม้สุดท้ายแทนบิว

ยืนหนึ่งในการวิ่งไม้สี่มาโดยตลอด
ต้องรอดูว่าการบาดเจ็บของเจ้าบิว
จะทำให้เกิดสถานการณ์สร้างวีรบุรุษขึ้นมาหรือไม่
ต้องไปลุ้นกันในวันแข่งขันจริง

รายงานจากกรุงพนมเป็นประเทศกัมพูชา
อาการบาดเจ็บก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ

มันมีเรื่องที่ น่าเสียดายอย่างหนึ่ง

แต่ในซีเกมยืนยันว่าปิดฉากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วครับ